เปลี่ยนอารมณ์มาดูวอเล็กบอลชายหาดกันบ้างดีกว่า
ซึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีทำการถ่ายทอดสดไปนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่แหละครับ
ผลงานถือว่าเข้าตานะครับทั้งทีมผู้หญิงแล้วก็ทีมชายนะครับ
ไปดูทีมหญิงกันก่อนนะครับในรอบแปดทีมครับ
รำภัยพฤกษ์นุ่มวงและคณิตถาหงพักนะครับ
ทีมไทยสองพบกับทีมญี่ปุ่นหนึ่งนะครับ
ก็จะไปเจอกับทีมคาซักสถานครับ
ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นอยู่พอสมควรกับรายการนี้
เพราะว่าไทยสองเคยแพ้มาในรอบแรกรอบเมนรองนะครับ
พรุ่งนี้ก็จะเจอกันในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากับรอบรองชนะเลิศครับ
ส่วนผลงานที่น่าเสียดายก็คือเอส้มเนี่ยแหละครับ
วรพัฒนศรดาลงและธนรัฐาอุดมชวี
ทีมไทยหนึ่งก็ไม่ผ่านรอบแปดทีมนะครับ
หลังจากแพ้ญี่ปุ่นสามไปหนึ่งต่อสองเซตในแมชแก้ตัว
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาน่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ
เอาล่ะจากประเภทหญิงไปดูประเภททีมชายกันบ้างคุณวรบัตรครับ
ในรอบแปดทีมทีมไทยหนึ่งนัทนนอินเขียว
ที่จับคู่กับเศรษฐวัฒน์เพชรสวัสดิ์นะครับ
พบกับอิราณหนึ่งที่มีวากิลิสอาลัสนะครับ
และซาลามีบามัน
ผลปรากฏว่าทีมไทยหนึ่งพลิกสถานการณ์นะครับ

แพ้ไปก่อนในเซตแรกนะครับสำหรับไทยหนึ่ง
แต่ว่าในเซตที่สองกลับมาได้ครับ

แล้วก็สุดท้ายเซตที่สามเซตดีกาครับ

แล้วเหลือเชื่อครับเพราะว่าทีมไทยนั้น
เจอกับสถานการณ์สามแมชพอยต์ตามอยู่นะครับ
แล้วสุดท้ายรักษาคะแนนตีเสมอกลับมาได้

กลายเป็นว่าไทยนั้นได้แค่ห้าคะแนนติดในเซตที่สามเซตดีกา
พลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้เฉยเลยครับก็ชนะไปสองต่อหนึ่งเซต
ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับรอบรองก็เจอศึกหนัก
ไปเจอกับออสเตรเลียก็เคยเจอมาในรอบเมนรอเหมือนกัน
แล้วก็เป็นไทยหนึ่งที่แพ้ออสเตรเลียมาในครั้งนั้นนะครับสำหรับเกมในรอบแรก
แต่ว่ามาเจออีกทีในรอบรองชนะเลิศ
ติดตามนะครับว่าจะมีโอกาสขนาดไหน